มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าจะจบยังไง
เคลียร์กันได้ไหมนะคะเพราะว่าเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลเลยนะคะ
ภรรยาบุกไปหาสามีที่ห้องพักค่ะคือสามีไปทำงานต่างถิ่น
ภรรยาก็ไปหาปรากฏว่ามีผู้หญิงคนอื่นอยู่กับสามี
คราวนี้ก็เลยมีปากเสียงกันรุนแรงเลยค่ะ
เสียงในคลิปเนี่ยก็คือฝ่ายภรรยาคือคุณกฤษณาอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
ส่วนผู้ชายก็คือคุณพินิษฐ์เป็นสามีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็เป็นสามีภรรยากันมา ยี่สิบแปด ปีแล้วมีลูกสองคนอยู่ที่จันทบุรี
สามีเนี่ยก็มาทำงานต่างถิ่นจะหาเงินเพิ่ม
แล้วคุณกฤษณาบอกว่าเธอระแคะระคาย
ว่าสามีผิดปกติจนจับได้ว่าไปมีผู้หญิงซ่อนเอาไว้
นี่คือเหตุการณ์วันที่สองตุลาคมค่ะที่ผ่านมานะคะ
เธอก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วเรื่องถูกสามีทำร้ายร่างกาย
แล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายฝ่ายหญิงคือคนที่อยู่กับสามีของเธอนะคะ
แต่จนถึงวันนี้สามเดือนแล้วค่ะก็ยังไม่คืบหน้าเลยคดีนี้นะคะ
คุณกิจสนาเนี่ยบอกให้สามีกลับมาเคลียร์แล้วพร้อมจะเซ็นใบหย่าให้
แล้วต้องถอนจากความเป็นพ่อด้วยนะคะ
แต่จะต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ทุกเดือนค่ะ
ให้รีบลงมาหย่าลงมาเคลียร์ให้จบ
แล้วก็ไปอยู่กันออกหน้าออกตาไปเลย
ไม่ต้องมาวุ่นวายในบ้านนี้กับครอบครัวพี่อีกต่อไป
ไปฟังคุณพินิษฐ์กันบ้างค่ะ ซึ่งก็ยอมรับว่ามีผู้หญิงคนอื่นจริง
แต่เรื่องที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาบอกว่าไม่จริงเขาป้องกันตัว
เพราะว่าภรรยาเนี่ยเอาอาวุธคือกันไกลกับมีดจะเข้ามาทำร้าย
แล้วตอนนี้ก็ยังเก็บอาวุธนั้นเป็นหลักฐานด้วยนะคะ

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยภรรยายื่นข้อเสนอให้เอาภรรยาน้อยไปเป็นพยาน
ก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายก็เลยไม่ได้ไปค่ะ
ส่วนเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูเนี่ยนะคะ
นายพินิษฐ์บอกว่าที่ผ่านมาก็ให้เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แล้วถ้าหย่าแล้วเนี่ยทางภรรยาเขาบอกขอเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตนเองก็บอกไปว่าไม่พร้อมเพราะมีภาระอีกหลายอย่าง
เรื่องนี้เดี๋ยวทางตำรวจคงจะเรียกเจรจากลายเกลี่ยทั้งสองคน